สมัยอายุทยาสามารถสร้างโบสถ์วิหารด้วยกลวิธีการจัดความถี่ของชั้นซ้อนหลังคาให้มีความถี่ในส่วนล่างและเพิ่มความห่างในส่วนบน
เส้นขนานของชั้นซ้อนของหลังคาที่ค่อยๆเว้นห่างไปหาตอนบนนั้นทำให้รู้สึกว่าน้ำหนักของวัตถุที่ทับแน่นในตอนล่างค่อยๆคลายลงในตอนบน
และส่วนของหลังคายอดมนตบจะค่อยห่างขึ้นไปแล้วรวบปลายเป็นทรงจอมแหพุ่งหายขึ้นสู่เบื้องสูง
ร่วมสืบสานและอนุรักษ์วัฒนธรรมไทยโดยธนาคารกรุงเทพจำกัดมหาชน